สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับวงโอ้โหที่ดังแบบ Forever นะคะ แล้วก็วันนี้มากันครบเลยค่ะสำหรับวง Grand X นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วย ค่ะและนี่ จะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ ชม
บอกว่าดีใจมากเลยค่ะได้เจอตัวเป็นๆพี่แจ้แล้วก็พี่ๆทุกท่านสวัสดีด้วยนะคะ ภาพความประทับใจในช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะพี่แจ้พอเล่าให้ฟัง ครับ
ก็มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้เนี่ยมองตากันก็จะเข้าใจแล้วนะฮะ
ว่าเรามีความรักความผูกพันกันเรียกว่าไม่ต้องเฟคไม่ต้องแสดง
ไม่ต้อง เรียนรู้มองอะไร ถ้าภาษาวัย
ไม่ต้องแอปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องแอป

พูดถึงเพลงฮิตบ้างเลยค่ะพี่แจ้โอ้โหอยากบอกว่าเป็นเป็นร้อยเป็นพันเพลง ถึงไหมคะมัน
Grand X เป็นเป็นช่วงๆนะมันเป็นยุคๆเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับว่ามีหลาย gen นะฮะ
ก่อนหน้าพี่แจ้ก็เป็นรุ่นคุณจำรัสเสวตพร พี่ๆเขายังอยู่นะอยู่กับรุ่นลูกทุ่งดิสโก้อะไรเงี้ย ค่ะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นรุ่นรุ่นกลางรุ่นสอง ค่ะ

เราวงดนตรีเรามีระเบียบวินัยตั้งแต่มีผู้จัดการวง
ที่มีวิชั่นมุมมองในการที่เราจะดูศึกษาว่า
อะไรที่เจริญก้าวหน้าทางทางด้านดนตรี ต่างประเทศ
ซึ่งก็มีพี่ต้องเป็นหัวหน้าวงก็คอยกลั่นกรองแล้วก็ดูแลระเบียบวินัย
เป็นอันดับแรกแล้วนอกนั้นมันก็คงต้องใช้เวลาในการพูดถึงรายละเอียด
ศึกษานิสัยใจคอกันแล้วก็มีมีระเบียบอยู่ตรงกลางนะครับ
แล้วก็ถ้ามีหัวหน้าที่ดีทุกอย่างมันก็เรียบร้อยครับ
ส่วนท้ายที่สุดแล้วค่ะฝากแฟนไทยรัฐ

ช่องทางในการซื้อบงซื้อบัตรความพิเศษแขกรับเชิญค่ะ
ปิดสิ่งที่เราได้เปิดมาด้วยกันได้สร้างมาด้วยกัน
เพราะว่าเราอยากจะเก็บภาพสวยนี้ไว้
อย่าลืมว่าเราปฏิเสธการเวลาไม่ได้นะครับ
สุดท้ายนี้จะทุ่มแรงทุ่มกายทั้งหมด

ก็มาร่วมกันผนึกกำลังกันปิดงานนี้ด้วยกันนะครับ
เสาร์ที่ สาม สิงหาคมนะครับ ค่ะ อ่า
โดยหนีกรุงเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีมาก

ต้องขอขอบคุณไทยรัฐบันเทิงด้วยนะฮะ
ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศก็สามารถดูไทยรัฐบันเทิงได้

ที่ให้โอกาสมาเป็นครั้งประวัติศาสตร์ในการทำงานเหมือนกันนะคะ

แล้วก็วันนี้เราก็ต้องขอบคุณทั้งวงเลยนะคะ

เราอยู่กันด้วยกฎระเบียบเป็นอันดับแรก
ศึกษานิสัยใจคอกันแล้วก็มีมีระเบียบอยู่ตรงกลาง สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่